ชายไปไหนไม่เห็นสมชายมาสองสามวันแล้ว

พอเปิดไปดูเจอสมชายอยู่ในห้อง

ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ะเสียชีวิตจากอะไร

แล้วสายชาร์จเสียบปลั๊กพ่วงอยู่ด้วย
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดจากไฟช็อตไฟรั่ว
จนทำให้นายสมชายเสียชีวิตหรือเปล่า
เนี่ยค่ะสพโชคชัยที่โคราชเนี่ยนะคะ

ที่ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยที่โคราชค่ะ

ก็คือนายสมชายจันสะน้อยอายุสี่สิบสี่ปี

สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอน
สวมเสื้อยืดสีส้มอ่อนแล้วก็กางเกงขาสั้น
มือซ้ายพาดอยู่กับสายชาร์จมือถือ

น่าจะเสียชีวิตมา สองถึงสาม วันนะคะก็ให้กู้ภัยเนี่ยนำร่างส่งโรงพยาบาลประโคนชัย
ทีนี้ คนที่ไปเจอศพเนี่ยคือนายอมรเทพวรินวรินพรอายุ ยี่สิบแปด ปี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ผมอะมาเรียกมาเรียกตัวนายสมชายเนี่ย
ตอนสองทุ่มเมื่อวานก็เคาะเรียกอยู่ตั้งนานอ้าวทำไมไม่ตอบรับ
เปิดประตูห้องเข้าไปดูอ้าวเห็นนายสมชายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ปกตินายสมชายจะเป็นคนที่ชอบดื่มสุราชอบสังสรรค์กับเพื่อน
แล้วถามว่าเพื่อนเจอล่าสุดเมื่อไหร่เจอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เจอตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
เอาจันทร์ก็ไม่เจออังคารก็ไม่เจอเนี่ยค่ะจนมาตรวจสอบที่ห้องพัก
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะคะว่าสภาพห้องพักเป็นยังไง
มีร่องรอยการรื้อค้นหรือว่ามีการต่อสู้อะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าห้องพักเนี่ยปกติค่ะไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้น
หรืออะไรถูกทำลายเลยแต่ว่าสายชาร์จมือถือเนี่ยมันเสียบกับปลั๊กพ่วง
แล้วที่รอยต่อหัวชาร์จนะคุณผู้ชมมันเป็นรอยอะรอยเหมือนสายไฟขาด
ก็ไม่รู้ว่านี่หรือเปล่าจะเป็นสาเหตุทำให้ไฟมันรั่วไฟช็อต
จนทำให้นายสมชายเสียชีวิตซึ่งตอนนี้เนี่ย
ตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปสาเหตุการตายนะคะเดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรจากแพทย์ที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วนำมารวมถึงมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมเพื่อสรุปสำนวนคดีนี้ต่อไปด้วยนะคะ